คุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐเรานี้นะคะรายงานกันทุกวันเลย
เรื่องของน้ำจิตน้ำใจต่างใช่ไหมคะเออนะคะ
ต้องนะคะโดยเฉพาะคนลูกทุ่งไม่ทิ้งกันจริงนะคะ

ล่าสุดค่ะแกส่งความห่วงใยให้ทุกคนค่ะ
ผ่านท่วงทำนองเพลงชื่อว่าไม่นานจะเหมือนเดิมค่ะ
ที่ทั้งแต่งเองแล้วก็ร้องเองมาให้แฟนคลับทุกคนได้ฟัง

จะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ รู้ใช่ไหม
ว่าเธอยังคงมีฉัน รู้ใช่ไหม ว่าฉันยังคอยห่วงใย เราต้องห่างด้วยเหตุการณ์ที่มันจำใจ
โปรดจงรู้เอาไว้ หัวใจจะไม่เปลี่ยนแปลง เสียงพี่ก้

โดยบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะได้มีโอกาสคุยกับพี่ก๊อตด้วยนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าเพลงนี้อยากให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังท้ออยู่ในขณะนี้นะคะ
ลุกขึ้นมาสู้และเราจะก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ

ที่อยากจะส่งผ่านไปหาแฟนคลับแฟนเพลงทุกคน
เพราะว่ามันก็คิดถึงกันนะครับ
มันก็เป็นช่วงเวลาที่ทำใจยากที่เราไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนเคย
ความสุขของพวกเรามันหายไปนะครับ
ก็เขียนเป็นเพลงนี้ขึ้นมา แล้วก็บอกทุกคนว่า
ให้สู้ๆนะครับไม่นานความสุขมันต้องกลับมาเหมือนเดิมจนได้นะครับ
ฟ้าเปิดนะครับ ทุกอย่างสดใสกลับมาแล้วเนี่ย
งานทุกอย่างที่ผมทำก็คงจะได้ไปสร้างความชื่นใจกับแฟนได้ครับ

ก๊อตนุ่มแล้วก็เพราะเสมอ

อย่าแซวเขานั่นรูปเท่เขาแล้วเราหามาดีแล้วรูปนั้นน่ะ

จากกำลังใจเสียงเพลงเพราะของพี่ก๊อตนะคุณผู้ชมนะ
ต่อกันที่กำลังใจแล้วก็น้ำใจดีของคนในวงการบันเทิงกันบ้างค่ะ
ส่งกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะอย่างสาวสวยคนนี้ค่ะ
นางเอกสาวแพทริเซียกูธค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ขอร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เธอขอบริจาคเงิน สองแสน บาทให้กับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะที่นี่เป็นโรงพยาบาลสนามนะคุณผู้ชมนะ
คือก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้คุณพ่อของน้องติดโควิดด้วย
แล้วก็มีโครงการรถเก็บตัวอย่างชีวะนิรภัยด้วยนะคะ
เพจหมอแหลปแพนด้าให้ไปเลยที่ละหนึ่งหมื่นบาท

ไปดูฝ้าของคุณยุ้ยจิรนันแล้วก็สามีค่ะคุณทันธนากรกันบ้างนะ
ก็มีการมอบเงินรายได้ส่วนหนึ่งค่ะจากการขายของผ่าน เฟซบุ๊กนะคะ
เพจซุปตาออนไลน์ค่ะร่วมทำบุญซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะ
ให้โรงพยาบาลพระพุทธบาทค่ะจำนวน สามหมื่น บาท
เพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วยโควิดนั่นเองนะคะต่อกันที่ครอบครัวของคุณโอปอล
แล้วก็หมอโอ๊คค่ะส่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวนมากนะคะ
ไปยังชุมชนคลองเตยไปเลยจ้าซึ่งตอนนี้กำลังต้องการข้าวสารอาหารแห้ง
แล้วก็นมอีกจำนวนมากด้วยนะคะเป็นห่วงแต่เด็กเล็กเนาะนะคะ
ที่ต้องการนมผงนมกล่องอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ช่วยเหลือกันได้นะคะที่ชุมชนคลองเตยจ้ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะอย่างที่เห็นในภาพเนี่ย
คือเราไม่ได้ไปเองนะคือเขาส่งคนไปรับ คือเจ้าหน้าที่
ที่พื้นที่เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้คนอื่นเข้าไปในชุมชน
ต้องเราทำมาตรการเลยค่ะคุณผู้ชม